สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยเขาจัดงานกาชาดกันนะ อ่า
ทีนี้เขาตีกันมา มีคนตีกันตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแล้วนะ
และยี่สิบเจ็ดเนี่ยไอ้ฝั่งที่โดนตีหนักจะเอาคืนฮะ
แล้วไม่ได้มาแค่มือเปล่าไม่ได้มาแค่อาวุธมีระเบิดด้วยครับ
คนที่นอนเจ็บอยู่เนี่ยเป็นวัยรุ่นชายที่เจ็บสาหัสที่สุดในคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะครับ
คาดว่าอายุประมาณสัก สิบหกถึงสิบแปด ปี นอนคว่ำหน้าหมดสติจมกองเลือดแบบนี้
เพื่อนที่อยู่ข้างเนี่ยร้องระงมร้องไห้กันใหญ่เลย
ผู้บาดเจ็บเขาโดนสะเก็ดระเบิดครับมีแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ที่ศีรษะนะฮะ
อาการสาหัสหน่วยกู้ภัยต้องนำส่งโรงพยาบาลกาลสิน
และล่าสุดตอนนี้ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มครึ่งของยี่สิบเจ็ดมีนาคม
กาลสินประจำปีหกห้าครับบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัด
แล้วมันก็เป็นคืนวันสุดท้ายเนี่ยโอ้โหวิ่งไล่อัดกันยับเลยนะฮะ
คืนสุดท้ายของงานเนี่ยวัยรุ่นสองกลุ่มตีกันตะลุมบอลกัน
คว่างระเบิดใส่กันด้วยบริเวณถนนใกล้วงเวียนโปงลางกลางงานกาชาติ
แล้วตรงนั้นนะคุณผู้ชม เยื้องเยื้องกันก็คือสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัด
และสภ.เมืองกาฬสินธุ์นั่นเอง ฮะ ใกล้มือตำรวจเลยนะครับ อื้อ ฮือ
ตำรวจใช้เวลาข้ามวันเท่านั้นจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาได้สามจากห้าคน
หนึ่งในนั้นยังเป็นเยาวชนอยู่เลย จึงไม่ได้คุมตัวมาชี้จุดด้วยครับ ครับ
คนที่ปาระเบิดชื่อว่านายกึกก้องสุธรรมอายุยี่สิบสองปีคนนี้ไม่ใช่เยาวชนแล้วนะฮะ
กึกกล้องในสารภาพว่าวันเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือวันที่ยี่สิบหกครับ
พวกเขาก็ชกต่อยกันมานี่แหละต่อยกันมาแล้วรอบหนึ่ง
วันรุ่งขึ้นวันที่ยี่สิบเจ็ดซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของงาน
ตั้งใจต้องเอาคืนให้ได้แค้นแค้นแถมเขาทำระเบิดมาด้วยฮะ
เอาลูกฟุตบอลมาประมาณห้าลูก แล้วก็ปิดถุงพลาสติก
แล้วก็ก้อนหินครับ ก้อนหินใส่ ครับ แล้วก็เทที่อยู่ข้างในมาใส่ โอ้มามา

เอาอะไรใส่ข้างในน่ะ ไม่ได้ใส่ใส่แค่หินครับ
ไข่หินครับลูกปลายลูกกระจกกระเจิกลูกกระถั่วไม่มีไหม
บรรดาผู้ต้องหาก็โดนข้อหาไปนะครับ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นร่วมกันมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
กระทำให้เกิดระเบิดจนน่าจะเป็นเหตุอันตราย
และกระทำให้เกิดระเบิดจนเป็นเหตุให้บุคคลอื่นบาดเจ็บสาหัส
ส่วนในกึกกล้องมือระเบิดเนี่ยโดนอีกหนึ่งข้อหาด้วยครับ
ก็คือทำวัตถุระเบิดโดยผิดกฎหมายครับ